ผลเอกประยุจันโอชานายกรัฐมนตรีนะคะได้นำคณะรัฐมนตรี
รับพระราชดำรัฐพร้อมลายพระราชหัตถ์เบื้องหน้าพระบรมชายาลักษณ์
พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวที่ทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมพระราชทาน
ในโอกาสที่คณะรัฐมนตรีเข้าเฝ้าทุนละอองทุลีพระบาท
ถวายสัตว์ปฏิญาณก่อนเข้ารับหน้าที่
เมื่อวันที่ สิบหก กรกฎาคม สองพันห้า
ณพระที่นั่งอำพรสถานเพื่อน้อมรับใส่กล้าวใส่กระหม่อม
ไว้เป็นสิริมงคลและเป็นเครื่องกำกับสติเตือนใจค่ะ
ซึ่งพลเอกประยุจันทร์โอชาเองนะคะได้กล่าวในภายหลังว่า
ไม่อาจจะกล่าวได้ว่าปัญหาจะจบหรือไม่
ทั้งตัวเอง และคณะ รัฐมนตรี ซาบซึ้งในพระมหากรุณาธิคุณ ติดตาม มาอยู่ว่า

และทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมเป็นลายลักษณ์อักษรมาให้
และคอรมอจะน้อมไปปฏิบัติต่อไปค่ะ

เพราะว่าวันนี้ผู้ตรวจการแผ่นดินมีมติออกมาแล้วนะคะ
ว่าจะส่งคำร้องที่มีคนร้องไปที่สารรัฐธรรมนูล
ให้สารรัฐธรรมนุนวินิจฉัยว่าขัดต่อรัฐธรรมนูลหรือไม่อย่างไร
เพราะเรื่องนี้ถือว่าเป็นประเด็นใหญ่นะคะ
เพราะถ้าเกิดว่าขัดต่อรัฐธรรมนูลจริง

นั่นก็คือเรื่องของการนำคณะรัฐมนตรีแถลงนโยบายต่อรัฐสภา

เรื่องนี้ฝ่ายค้านก็ยังยืนยันเหมือนเดิมนะคะ
ว่าจะเดินหน้ายื่นยติขอเปิดอภิปรายทั่วไป
โดยเฉพาะนายสุธินคลังแสง

วินิจฉัยทำให้เห็นข้อกฎหมายที่ซับซ้อนในการหาข้อยุติ
ดังนั้นกระบวนการทางรัฐสภานี่แหละ
จะเป็นทางออกที่ดีที่ทำให้ได้ข้อยุติ
เรื่องของความเหมาะสมเรื่องของความรับผิดชอบ
และเรื่องสำคัญคือเรื่องของจริยธรรมค่ะ